ขยับต่อมาดูอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่ายังอยู่เรื่องของภูมิกับโจ้
ก็คนในวงการบันเทิงเองหลายต่อหลายคนเห็นข่าวนี้เสพข่าวนี้อารมณ์ร่วมมันมา
รับไม่ได้กับพฤติการพฤติกรรมอันโหดร้ายครั้งนี้ฮะไล่เลียงมา
คือถ้าเอาหมดเนี่ยพรุ่งนี้ก็ไม่จบ
เอาบางคนได้ไหมบางคนอย่างพี่ฮิวโก้ฮิวโก้จุลจักรจักรพงศ์
ใช้ข้อความสีแดงเลย อำนาจเป็นสิ่งเสพติดแล้วก็แฮชแท็กผู้กำกับโจ้ ครับ
บอกชัดเจนคือสั้นว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของอำนาจเป็นเรื่องของเงินทองผลประโยชน์
ทำให้คนเนี่ยเอาด้านมืดออกมาเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน
อีกคนหนึ่งพี่ป้องนวัดฮะบอกตำรวจที่โหดร้ายกว่าโจร
แต่มันมีวงเล็บอยู่นะตำรวจบางคนโหดร้ายกว่าโจร
เป็นตำรวจมันต้องเป็นผู้พิทักษ์สันติราชดิ
แต่นี่คือตำรวจโหดกับโจรอีกเราต้องกลัวโจรแล้วเราต้องกลัวใครกันแน่
ตกลงแล้ว หรือน้องปอยตีชดาใช้ข้อความยาวพอสมควร ค่ะ
เอานี่เหรอสีดำเลยฮะสีดำบอกว่าความยุติธรรมต้องมีจริงรุนแรงป่าเถื่อน
โหดร้ายไม่เท่กระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยเนี่ย
อันนี้เหรอทำไมมันมึนอ๋อมองไม่ค่อยเห็นนะ
ความยุติธรรมเนี่ยต้องมีในประเทศไทยต้องเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจัง
ฉะนั้นประชาชนจะอยู่กันอย่างหวาดภาวะ
อยากให้มีกติกาที่เป็นกลางและยุติธรรมต่อทุกฝ่าย
ปอยก็พูดถึงเรื่องของภูมิกับโจ้เหมือนกันฮะส่วนคุณออมสุชา
อ่า ค่ะ ใช้คำว่ากูในใจ กูจะโทรหาใครวะ
ใช่ เป็นฆาตกรซะเอง เมื่อตำรวจเป็นเป็นผู้ต้องหาเป็นฆาตกรเอง
ไม่รู้จะโทรหาใครนะฮะส่วนดีเจต้นหอมก็โพสต์ข้อความว่า
รบกวนคือยาวนิดนึงนะรบกวนปกป้องตำรวจชั้นผู้น้อยที่เอาคลิปอะ
ที่ภูมิกับโจ้รีดเงินให้ผบตรด้วย
อันนี้สำคัญเลยอะเป็นห่วงมากเลยอะ สวัสดิภาพของเขาจะเป็นยังไง
เพราะเขาเหมือนพีชีพไปแล้วอะดังนั้นถ้าหากคุณเอากระฮือฮาไปตามล่า
ภูมิกับโจ้แต่อีกส่วนหนึ่งไม่ไปปกป้องคนที่เปิดเผยคลิปสำคัญคลิปนี้
มันเงียบไปแล้วทางข่าวจบไปแล้ว
ถ้าหากไม่มีคลิปนี้นะฮะหากไม่มีคลิปนี้ข่าวจบไปแล้ว
แต่พอมีคลิปนี้นี่มันเรื่องใหญ่มาก
เรื่องใหญ่มาก นะครับเช่นเดียวกันกับคุณขวัญอุสามณี
ซึ่งคุณขวัญเนี่ยคุณพ่อของคุณขวัญท่านเป็นตำรวจด้วยเหมือนกัน
บอกว่าให้ช่วยปกป้องข้อความเดียวกัน
ให้ช่วยปกป้องตำรวจชั้นผู้น้อยด้วยเรื่องแบบนี้นะครับ
แต่ลุงตู่กำชับและรองโฆษกรัฐบาลสองสาวรองโฆษก
สั่งดำเนินการกับผู้กำกับโจ้และพวกให้ถึงที่สุด
ให้ทุกหน่วยงานต้องกำจัดเจ้าหน้าที่ที่มีพฤติกรรมเลวร้าย
ทุจริตในหน้าที่ออกจากหน่วยงานตามกฎหมาย
การกระทำใดที่กระทบต่อสังคมและประชาชนต้องกำจัด
กำจัดออกไปเพื่อไม่ให้มีโอกาสเติบโต
และใช้ตำแหน่งหน้าที่ในการสร้างความเสียหาย

เป็นหน้าท่านรองโฆษกกันแล้วกันนะครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยถือว่าร้อนแรงเหลือเกิน

เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของคดีผู้กำกับโจ้
เพราะฉะนั้นดูต่อกันยาวนะครับ